โควิดโหดร้ายเหลือเกิน
คือโควิดพรากชีวิตของผู้เป็นแม่

และยังโหดร้ายขนาดที่ลูกทั้งสาม
ไม่สามารถจะไปเผาศพแม่ได้

เพราะรถกู้ภัยต้องนำศพของผู้เป็นแม่

ลูกก็เลยบอกว่างั้นขอกราบลาแม่

คุณว่าโหดร้ายไหมนี่ครับ
เป็นภาพการกราบลาแม่เป็นครั้งสุดท้าย

ก่อนที่กู้ภัยจะนำร่างของผู้เป็นแม่

ภาพนี้ถูกโพสต์โดยเพจ

กู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน
จุดหนองดีจังหวัดนครศรีธรรมราช

แม่หนูไม่สามารถไปร่วมอำลาแม่

หนูขอกราบศพแม่เป็นครั้งสุดท้ายที่ท้าย
เคสนี้ทำเอาผมกับทีมงานของผม

ทีมข่าวของเราก็เลยไปพูดคุย

ทีมกู้ภัยชื่อว่าคุณนรงวิทย์แดงมานะคะ
เป็นรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิดค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าครอบครัวนี้มีแม่ลูกสาวสามคนค่ะ

ถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์
ต่อมาผู้เป็นแม่ค่ะอายุห้าสิบเก้าปีเสียชีวิต
ขณะเดียวกันแพทย์ให้ลูกสาวสามคนที่มีอาการดีขึ้น

ทางกู้ภัยก็เลยไปรับทั้งร่างของแม่และลูกสาวมาพร้อมกัน
โดยไปส่งลูกสาวที่โรงพยาบาลสนามเพื่อกักตัว
ก่อนที่รถของกู้ภัยจะนำร่างของแม่ไปส่งที่วัด
ลูกสาวบอกว่าขอกราบแม่เป็นครั้งสุดท้าย

ซึ่งบรรยากาศตอนนั้นค่ะเป็นไปด้วยความโศกเศร้าอย่างมาก
ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งบุคลากรทางการแพทย์
โรงพยาบาลสนามอสมกู้ภัยที่ไปช่วยเหลือวันนั้น
น้ำตาไหลออกมาเลยค่ะหลังจากที่ได้เห็นภาพสลด
สำหรับร่างของผู้เป็นแม่ค่ะไปทำชาปนกิจที่วัดกวนกอขออภัยค่ะควนกอที่อำเภอถ้ำพนรา
ทางวัดเก็บอัฐิไว้นะคะรอให้ลูกสาวไปรับ
หลังจากพ้นระยะกักตัวที่โรงพยาบาลสนามแล้วค่ะ ครับ